เมื่อวานนะคะย้อนกลับไปวันที่เก้าธันวาคมทุกปีค่ะเป็นประจำค่ะ
ซึ่งปีนี้ครบรอบ สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะที่เสียไปค่ะ ซึ่งครอบครัวและญาติสนิทก็มาร่วมทำบุญอย่างอบอุ่นค่ะ
หลายคนว่าคุณแม่ไปไหนนะคะ คุณแม่ไม่สบายนิดนึงนะคะ ตามภาพที่เห็นก็มีสมาชิกนะคะ
ไปฟังสัมภาษณ์กันสักเล็กน้อยเลยค่ะ
ก็ที่ยังคงมากันแสดงความคิดถึงต่อพี่บิ๊กนะครับก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับ
ก็รู้สึกว่าเวลามาทุกครั้งเนี่ยมันมันก็คืออบอุ่นแล้วก็ ครอบครัวนี้มันก็ใหญ่ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยครับมันมันรู้สึกดี ใช่ครับ
เราสองคนเองรวมถึงคุณพ่อของพี่บิ๊กครอบครัวของพี่บิ๊กอะไรอย่างนี้ครับ
เราก็ยังแบบเรายังรู้สึกแล้วยังคุยกันเสมอว่าแบบเราขอบคุณจริงๆนะขอบคุณแบบทุกๆคนที่แบบ
ที่ให้ความรักกันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเราถึงใช้คำว่าครอบครัวได้อย่างเต็มปากเต็มคำ
ก็ถูกนะคะเพราะว่าครอบครัวมีแฟนคลับด้วยเมื่อวานนี้นับไปนับร้อยเลยนะคะ
แล้วก็ไหนก็เจอคุณบีมก็อัปเดตเรื่องมีน้องก็ยังไม่มีอยู่นะคะ
นี่เห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจนะคุณถือว่าเป็นแฟนคลับที่โตมาด้วยกัน ใช่ค่ะ
แล้วก็พับ เราพับนกกระดาษส่งกำลังใจกับพี่บิ๊กแล้วก็ครอบครัว
ตอนนี้ก็ยังเห็นบรรดาแฟนคลับยังไม่ทิ้งครอบครัวของคุณพ่อ
ครอบครัวพี่บิ๊กด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้คุณพ่อต่อไปนะคะ